ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของร่างทรงกรรมลอร่างทรงจอมปลอม
ใช้ความเป็นร่างทรงเนี่ยไปหลอกเขานะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อนะฮะบ้านของร่างทรงคนนี้เนี่ยอยู่ที่ชลบุรี นะครับสุดท้ายเนี่ย ญาติญาติเนี่ยเขาต้องพาไปแจ้งความแล้วตำรวจก็มาถึงบ้าน เพื่อจะมา ค่ะอืม
จับกลุ่มนะเพราะไปอนาจารย์เขา นะ มาถึงนี่เข้าไม่ได้ ไม่ยอมให้เข้า ไม่ยอมให้เข้าเหรอคะ
แต่ตำรวจบอกไม่ได้นะคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไงต้องไปตรวจต้องไปสอบนะครับ
เดี๋ยวดูนะอันนี้เป็นช่วงแรกที่เข้าไม่ได้นะ
นี่ฮะเมียร่างทรง มีเมียด้วย เมียร่างทรงนี่บอกไม่ให้เข้าเข้าไม่ได้ มีเมียด้วย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องจู่โจมเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพังประตูเข้าไปเลยนะ
ตัง
มาส่งมา

เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ออกมาออกมา

พี่พี่
นี่ฮะเมื่อสักครู่ที่นั่งอยู่เสื้อเขียวก็เมียอีกคนนึง

ไม่รวมกับเนี่ยไปหลอกหญิงสาวคนอื่นเข้ามาแล้วก็อนาจารย์นะครับ

นี่ตำรวจก็มาคุมตัวไปนะครับท่านผู้ชมครับ
นายคนนี้นะฮะนายปียวัตรเพิ่มยิ่งยง

ที่เป็นร่างทรงนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านคู่ขวัญตำบลหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

นี่ไปทั้งสพบ้านบึงแล้วก็ปปศด้วยนะฮะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดนะครับ ก็คุมตัวไปสอบสวนก่อน
เพราะว่ามีญาติเขาพาหญิงสาวที่ถูกอนาจารย์ไปแจ้งความนะครับ
ตำรวจก็แสดงเหตุผลซึ่งหน้าแล้วก็จู่โจมเข้าไปจับกลุ่มนะครับ
ควบคุมตัวนะตรวจค้นคือเบื้องต้นไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
นี่นายปียวัตรคือตั้งแต่ในห้องนะคือยันขึ้นรถยันไปถึงโรงพักอะ
แกก็พูดแกก็บ่นตลอดทางค่ะนะเดี๋ยวลองฟังตอนที่เขาบอกว่าเขา

ผมให้ดูเลยนะว่าไม่มีอะไรพี่ ครับ ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ให้มาดูด้วยกันนะครับ
ผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไร อ๋ออันนี้ลูกครับ ตัดทำไมเนี่ย เจอนี่คือรับผิดชอบทั้งบ้านนะ พี่ครับ ถ้าเจอนะ ผมบอกได้เลยนะ
ถ้าเจอนะผมบอกได้เลยนะพี่เพราะประวัติผมไม่มีขายครับ
นี่ในบ้านนะฮะหลังจากนั้นตำรวจคุมตัวนะฮะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถของสพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
พาภรรยาหลวงไปด้วย ภรรยาหลวงเสื้อฟ้าที่อยู่ที่ประตูหน้าบ้านอะ
ที่ตอนแรกไม่ให้เข้าอะนะครับอีกคนเสื้อเขียวในบ้าน
นี่เสื้อฟ้านี่ไปด้วยขึ้นหลังรถกระบะ
นายปิยวัฒน์แกก็พูดพูดพูดเนี่ยร่างทรงปิยวัฒน์เนี่ยแกก็พูดนะ
พูดไม่หยุดอะนะฮะแต่เขาแต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ
เป็นสิทธิ์ของเขานะ ในการที่จะชี้แจงยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง ชี้แจง
ท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
เพราะจริงๆอะผมจะย้ายไปเลยก็ได้ แต่ด้วยความเป็นห่วงปู่พญานาค แต่สิ่งใดก็สิ่งสิ่งนั้น ฉันนั้นก็ฉันใดครับ จริงไหม คือสิ้นสุดเรื่องอะไรครับนี่
เขามาส่งผมตรงข้างหลังนี่พี่เขาขับรถอะผมบอกด้วยพี่เขาจะพาผมชนอะ ผมกลัวมากเลยพี่
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันครับก็คือก็รู้อยู่แล้วครับ
ก็คือเขาคิดมาตั้งแต่ไรผมก็เลยไปตามเกม
ในเมื่อคุณคิดอย่างนั้นคุณก็เอาแล้วคุณก็ไปคุยกับทางพัทยาแล้วกัน
อืมเพราะผมรู้อยู่แล้วเพราะผมก็บอกเขาไปแล้วนี่
สิ่งที่คุณมาเอาเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ตำรวจเขาขอความร่วม
มือพี่ไม่ให้ความ อ๋อไม่ครับพอดีทางนู้นเขาโทรมา
ก็คือให้จับไปก่อน สิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นไปตามเก่า
ถ้าเกิดว่าผมผิดจริงไม่ใช่พี่ถ้าเกิดว่าผมผิดจริง
ถ้าเกิดผมผิดจริงนะ ยี่สิบ ปีที่ผมอยู่ตรงนี้
ผมบอกได้เลยนะถ้าผมค้ายา ถ้าผมค้ายาจริงนะ ฟังก่อนตะกี้
พี่ไปดูประวัติผมนะ เขาไม่ได้ว่าค้ายา
เขาหาว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เพราะเขาส่งมาให้เป็นอย่างนี้พี่

เนี่ยฮะคือแกก็พูดหลายสิ่งหลายอย่างอะ งง
คือปปศมาด้วยมาเรื่องเสพยาด้วยปปศมา
ปต่ออยู่เหมือนกันใครส่งผู้หญิงคนนี้มา
ตกลงเป็นกรรมยี่สิบปีและปู่พญานาค

ก็เนี่ยแหละฮะตำรวจก็เลยบอกเอาไปก่อน
ไปโรงพักก่อนผู้หญิงเสื้อฟ้าที่ไปด้วยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับย้อนไปดูภาพตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านหน่อย
ผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนี้นะฮะตรงนี้ฮะที่จะเข้าประตูบ้านไปเอาตัวนายปิยวัฒน์
นางสุพินีเพิ่มยิ่งยงอายุสี่สิบสี่ปี
ภรรยาหลวงภรรยาคนที่หนึ่ง
หลวงค่ะ หรือจะโลกใบที่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้

ออกมาบอกบอกไม่ให้ตำรวจเข้าบ้าน
ต้องมีหมายนะต้องมีหมายค้นนะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเจรจาอยู่พักนึงนะฮะ
สุดท้ายบอกแหมมันเป็นเหตุซึ่งหน้ายังไงก็ต้องเข้า

นะฮะ เพราะบ้านนี้หนูเป็นผู้เช่า

มีบัตรปปศเป็นเจ้าหน้าที่ปปศครับเข้าตามยกเว้นของปวิอาญา
คือสามารถเข้าโดยไม่ต้องมีหมายค้นเนื่องจากเหตุหากเนินเท้าของกลางยาเสพติดอาจถูกทำลายถูกเคลื่อน
ถ้าไม่ให้เข้าผมสามารถทำลายสิ่งกีดขวางเข้าไปได้เลยนะครับ
คือมันจะมีกฎหมายบางข้อบางเรื่องโดยว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยอำนาจในการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่เขามี
นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะตำรวจก็คุมตัวไปหลังจากนั้นก็เป็นภาพที่ว่าไปไปทุบประตูใช่ไหม
แล้วก็เข้าไปจับนะฮะแล้วนี่ฮะคุมตัวมาถึงสพบ้านบึงนะครับ
สุดท้ายนายปิยวัตร ร่างทรงปิยวัตรเนี่ยยอมรับนะครับว่าเสพยาบ้า
ตำรวจก็คุมตัวมานะครับภรรยานายปิยวัตรด้วย
เอามาตรวจปัสสาวะ พบว่าผู้ต้องหาแล้วก็ภรรยาทั้งสองคน
อีกคนนึงก็เก็บตัวอย่างปัสสาวะไปตรวจนะฮะ
คือมีสารเสพติดในร่างกายหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ทั้งสามคนเลย
ที่มาจับกลุ่มเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปี
ท่านผู้ชมอยากให้ดูภาพเหลือเกินนี่ฮะ
ญาติเขาต้องอุ้มไปโรงพักไปสพบ้านบึง
เนี่ยบอกว่าไปถูกอนาจารย์มานะถูกหลอกให้เสพยาเสพติดด้วย
ก็นายปียวัตรนั่นแหละค่ะเนี่ยจะไปตอบคำถามว่าทำไมตำรวจบุกไปบ้านเขา
แล้วเข้าบ้านไม่ได้ถึงต้องบุกเข้าไปตรวจค้น ก็เพราะมีผู้เสียหายเขาโดนขนาดนี้
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนายปียวัตร ก็ยอมรับนะครับว่าเสพยาจริงนะฮะ
รู้จักกับผู้เสียหายจริงแต่ไม่ได้ทำอนาจารย์ไม่ได้ล่อลวง อะฟัง
ฝั่งของผู้เสียหายกันบ้างดีไหมครับว่าจุดเริ่มเรื่องนี้เนี่ย
ก่อนที่ตำรวจจะบุกเข้าไปจับตัวร่างทรงคนนี้เนี่ยนะคะมันเริ่มมาจากพี่สาวของผู้เสียหายค่ะ
เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาว่าน้องสาวของเธอหายไป
หายไปวันหนึ่งคืนนึงเลยนะ ใช่ค่ะแล้วไล่ตามไปเรื่อยจนไปเจอว่าน้องสาวเนี่ย
ไปหมดสติแบบลักษณะคือเบลอพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ที่โรงแรมต้องบุกเข้าไปช่วย
พี่สาวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะคะบอกว่า ตอนแรกเนี่ย คนที่นายปิยพงศ์ติดต่อ
มา อ่าขออภัยนายปิยวัฒน์ติดต่อมาคือตัวเธอนะไม่ใช่น้องสาว ติดต่อตัวเธอมาก่อน บอกว่า อ่ามีกรรมนะ นายปิยวัฒน์ อ๋อที่แรกติดต่อพี่ ครับ
ต้องไปแก้กรรม ต้องไปแก้กรรมมีกรรม ต้องไปแก้กรรม
เธอบอกเธอไม่เชื่อไม่ไป
ต่อมารู้มาว่านายปียวัตรคนนี้
พอเธอปฏิเสธไปปุ๊บโทรหาน้องสาวเลยบอกว่า
ช่วยขับรถมารับไปทำธุระหน่อยได้ไหม

แล้วก็รู้ว่าถูกล่อลวงพาตัวไปที่โรงแรม

บังคับให้เสพยาและทำอนาจารย์
พฤติกรรมของนายปียวัตรคืออ้างตัวเองเป็นร่างทรง

ทำนองว่าเออมีเคราะห์มีเรื่องไม่ดี

เสริมความเป็นมงคลชีวิตถึงจะราบรื่น
สุดท้ายคือหลอกลวงพาไปร่วมเสพยาและทำอนาจารย์
เธอบอกเธอเชื่อว่าน่าจะมีเหยื่อตกเป็นเหยื่อของนายปียวัตรเนี่ย

ก็อยากฝากเตือนอย่าไปหลอกชาวบ้านเขาเลยค่ะ
ถ้าคุณเป็นร่างทรงจริงก็ ช่วยชาวบ้านช่วยได้
แต่ก็ต้องให้สติของให้สติชาวบ้านด้วยไม่ใช่ว่าจะต้องแก้กรรม
จะต้องนู่นจะต้องนี่จะต้องใช้เงินเท่านู้นเท่านี้
คือไปหลอกเงินชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้ค่ะให้เขาเดือดร้อน
แล้วก็ไปหลอกลวนทำให้เกิด อนาจารย์กับผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ

วันนี้พี่สาวก็พาน้องสาวไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะคะดูว่ายังมีสารเสพติดอะไรหลงเหลือหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้น้องสาวพอจะพูดคุยได้แล้วเริ่มจะดีขึ้นจากอาการเบลอเมื่อวาน
เธอบอกซักน้องสาวละเอียดน้องสาวบอกว่าถูกล่อลวงจากร่างทรง
อ้างว่าเธอมีกรรมแล้วต้องล้างกรรมให้ไปหาตีสี่วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมค่ะ
แล้วหลอกให้น้องสาวเนี่ยขับรถเก๋งไปส่งที่บางละมุงไปซื้อยาไอซ์ แล้วก็พาเข้าโรงแรม
แล้วก็ตามที่บอกอะต้องแก้กรรมสุดท้ายก็คือล่อลวงให้เสพยาแล้วก็กระทำอนาจาร โอ้โห
หลังจากนี้พี่สาวบอกว่าจะไปแจ้งความในพื้นที่สภ.บางละมุงแล้วก็ต้องเตือนน้องสาวตัวเองด้วยเหมือนกันอย่า
อย่าไปไว้ใจใครง่ายในเรื่องทางคดีเนี่ยก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และอยากจะฝากถึงพวกคนทรงจะทรงจริงทรงเก๊หรืออะไรก็ตาม
บอกว่าพวกคนทรงที่ชอบหลอกลวงคนถ้าเป็นพวกที่ชอบหลอกลวงคนอะนะ
เลิกซะไม่อย่างนั้นจะเจอกับจุดจบแบบนี้แน่นอน
แล้วก็ฝากถึงนายปิยวัฒน์โดยเฉพาะเลยนะคะว่าถ้าไม่ได้เป็นร่างทรงจริงๆอย่าหากินแบบนี้เลย
ก็อยากฝากเตือนอย่าไปหลอกชาวบ้านเขาเลยค่ะถ้าคุณเป็นร่างทรงจริงก็ เอ่อช่วยชาวบ้านอะช่วยได้
แต่ก็ต้องให้สติของให้สติชาวบ้านด้วยไม่ใช่ว่าจะต้องแก้กรรมจะต้องนู่นจะต้องนี่จะต้องใช้เงินเท่านู้นเท่านี้
คือไปหลอกเงินชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้ค่ะให้เขาเดือดร้อน
แล้วก็ไปหลอกลวงทำให้เกิด อนาจารย์กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซึ่งมันไม่ดีเลย
เบื้องต้นพันตำรวจโทวิโรจน์แจ่มจำรัฐหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภบ้านบึงบอกว่า
ตอนนี้ก็ส่งตัวนายปียวัตรไปบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด สี่สิบห้า วันแล้วนะคะ
เพราะว่าก็ตรวจพบแล้วว่ามีสารเสพติดจริงทั้งตัวนายปียวัตรแล้วก็ภรรยาอีกสองคน
ส่วนประเด็นเรื่องหลอกลวงตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะคะ
เพราะว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความแต่ถ้ามีเจ้าทุกข์ก็สามารถเข้ามาแจ้งความได้เลย
จะได้เอาผิดเพิ่มส่วนคดีทำอนาจารย์เนี่ย
ตอนนี้ก็สพบังละมุงจะเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมาย

อันนี้คือนายปียวัตรนะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในห้องขัง
นี่ฮะเป็นภาพในที่คุมขังของสถานีตำรวจใช่ค่ะ

เช้าครับก็อยู่ในห้องคุมขังแบบนี้นะคะแล้วก็ทางหัวหน้า
ฝากมาด้วยนะคะบอกว่าใครที่ชื่นชอบแล้วก็มีความเชื่อในเรื่อง
ร่างทรงเนี่ยชอบได้ไม่ว่ากันหรอกแต่มีสติด้วยนะอย่าถูกหลอกง่าย
คือมุมหนึ่งเนี่ยผู้เสียหายบางทีก็ไม่กล้าแจ้งความ
ใช่ไหมฮะ
ทางฝั่งนี้ที่ผู้เสียหายในครั้งนี้เนี่ยเขาแจ้งความอันนี้ถือว่า
ก็ถือว่าเป็นผลดีของคนอื่นที่จะได้ไม่ถูกหลอกอีกในอนาคต

ใช่ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะได้ใจไง

หลอกเขาไปหลอกให้เขาเสพยาแล้วก็กระทำอนาจารย์เขา
ก็ไม่มีใครแจ้งความหรอกเพราะว่าเขาก็กลัวอับอายกลัวเสียชื่อเสียง

มันก็ลอยนวลอยู่เรื่อยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปที่บ้านของนายปียวัตรนะ
ที่เป็นร่างทรงชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหมอตี

ทีแรกบ้านก็ปิดเงียบประตูบ้านถูกล็อกคล้องด้วยโซ่หลายชั้นนะครับ
นี่ครับ มีผ้าม่านเนี่ยปิดอยู่เหมือนตอนที่ตำรวจมาเลยนะครับ

คือข้างในเนี่ยถ้าดูเข้าไปเนี่ยจะมีบายสีมีรูปปั้นองค์พญานาค
มีรูปของเสด็จพ่อรอห้า มีกรมหลวงชุมพรด้วยวางอยู่ที่บ้านแบบนี้

ตอนที่มีภรรยาของเขาคนหนึ่งออกมาเจรจากับตำรวจหน้าบ้านก็จะเห็นเห็นอยู่นะครับ
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านของในตีนะฮะในตีปียวัตรนะครับที่เป็นร่างทรงเนี่ย
บอกว่าครอบครัวนี้เขามาอยู่บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านเช่าได้สองเดือน
มาอยู่ได้สองเดือน คือเพื่อนบ้านบอกก็เคยไปดูดวงกับในตีนะ
เพราะเห็นว่าเป็นร่างทรงนะก็ดูเป็นคนพูดจาดี
ตอนที่ไปดูดวงเนี่ยยังบอกพี่เขาเลยบอกว่าให้ไปสวดมนต์ทำบุญใส่บาทบ่อยนะ
ส่วนใหญ่ที่ไปดูก็เป็นพวกเรื่องโชคลาภ
ซึ่งตัวของคุณพี่ท่านเนี่ยที่คุยกับคุณคารินผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เธอถูกลอตเตอรี่มาสามงวดติดนะ
ก็คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับในตงในตีร่างทรงคนนี้
ถามว่าเออแล้วทำไมถึงไปดูดวงกับเขา
สาเหตุที่ไปเพราะเห็นมีเพื่อนบ้านไปดูดวงกับนายปียวัตรเยอะ
แล้วค่าดูเนี่ยเขาคิดค่าครูแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
สำหรับคนฐานะหาเช้ากินค่ำทั่วไป ไม่ได้มีฐานะอะไรก็ถือว่าเออ
ก็เป็นที่พึ่งทางใจได้นะแต่ว่าไม่เคยเจอนะ

เราก็ไม่ค่อยเห็นนะเออเขาก็ดีอยู่นะแบบว่า
แบบการพูดกัญจาอะไรเขาอย่างนี้เขาก็ไม่ก้าวร้าวนะ
เออที่ว่าเห็นเห็นนี่นะครับเขาก็พูดครับผมครับผม
บางทีเราก็ออกไปทำมาหากินเราก็ไม่ได้เจอกัน
แต่เขามีภรรยาสองคนที่แรกเขาบอกเป็นพี่สาว

สาวคนแก่อะไรพวกพนักงานเขานี่แหละ

เราก็ไม่เคยเห็นเรายังไม่เชื่อเลยไงแบบ
จนตอนนี้เราก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำขนาดนั้น

เราก็ไม่รู้เนอะมันแบบในครอบครัวเขาอย่างนี้
คุยกับเพื่อนบ้านเสร็จครับท่านผู้ชมครับ
คุณคารินก็ย้อนไปดูบ้านของในตีร่างทรงตีอีกทีหนึ่งพอดีนะฮะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาที่บ้าน

พี่สาวของในตีปียวัตรนี่เปิดบ้านเข้าไปนี่นะฮะ

ไม่ได้เป็นสำนกสำนักร่างทรงอะไรหรอก
ไม่ได้เป็นร่างทรงไม่ได้รับรู้ดวงอะไรเลย
เพียงแต่ว่ามีคนที่รู้ว่าในตีเนี่ย
เขามีความสามารถเรื่องดูดวง

เอาส่วนผู้เสียหายคนล่าสุดเนี่ยที่ไปแจ้งความจนมีคดีกันเนี่ย
พี่สาวในตีบอกว่าอันนี้ในมุมของเขาอ้างนะ
บอกว่าเป็นฝ่ายมาหาในตีเอง
ก่อนหน้านี้เนี่ยหญิงสาวคนนี้ก็มากับพี่สาวของเขานั่น
ปกติแล้วน้องชายคือในตีไม่เคยรับดูดวงนอกสถานที่
ใครจะดูต้องมาดูที่บ้านหลังนี้

ไม่เชื่อว่าจะมีการทำอนาจารย์กันเกิดขึ้น ส่วนเรื่องยาเสพติด
พี่สาวในตีบอกว่าอันนี้พี่ไม่รู้ ค่ะ
หลังจากนี้ไปเดี๋ยวคงต้องเดินหน้าหาทางช่วยประกันตัวน้องชาย
แต่หากประกันไม่ได้ ก็ว่ากันไปชีวิตใครก็ว่ากันไปตามชีวิตคนนั้น
พี่สาวของในตีบอกกับเรานะครับบอกว่า
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกมนุษย์ ค่ะ
ไม่ควรไปดึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือร่างทรงองค์เทพเบื้องสูงเนี่ยมาเกี่ยวข้อง
อ่าคือประมาณว่ามันเป็นเรื่องของของคนนี่แหละอืม
มาอ้างว่าเป็นเรื่องของร่างทรงหลอกอนาจารย์อะไรเลย อ่า
อันนี้พูดถึงน้องชายตัวเองใช่ไหมคะ น่าจะอย่างนั้น
เดี๋ยวลองฟังดู เขามาเองเขามาเองใช่เขาคุยกัน
เขามาเองแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปจ้างว่าอะไร
ว่าไปอุ้มน้องสาวเขากลับมาเหรอ อืมใช่ครับเขาบอกว่ามีมีการบังคับให้เสพยาแล้ว
น้องสาวเขามาส่งถึงที่มารับถึงที่แล้วกลับมาก็ส่งถึงที่ก็มีแม่เจ้าของบ้านเขาก็เห็นว่าส่ง
ถ้าคนมึนจะขับรถได้เหรอหนูพูดแค่นี้แหละ แล้วปกติเขามีพฤติกรรมเสพยา
ก็ไม่ได้มีค่ะ อืมวันนั้นเขาไปเขาได้บอกอะไรไหมครับว่าเขาจะไปไหนที่ไหน
ก็แค่ว่าจะไปไหว้สาร อืมไม่ได้บอกว่าจะทำพิธีแก้กรรมอะไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้เพราะเขาคุยกัน ตัวตัวผู้เสียหายเนี่ยคือเป็นคนมาเอง ก็มาเองค่ะ
พวกหนูไม่ได้ติดป้ายพี่ก็เห็นเนอะ บ้านหนูติดไม่เคยติดป้ายเลยว่าเป็นอะไร
อันนี้เราเชื่อไหมว่าพี่ตีทำจริงๆเนี่ย อันนี้ มันเป็นเรื่องทางมนุษย์มากกว่า ครับ
น้องเขามารับเองโรงเรียนโรงแรมก็จ่ายเอง
ก่อนหน้านี้พี่ตีมีมีแบบว่ายานมีรางสังหรณ์ก่อนหน้านี้ไหมครับ
ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น มีไหมครับ มีทักหรือพูดคุยกับคนในครอบครัวไหมครับ
ตอบไม่ได้เขารู้โชคชะตาตัวเองไหมว่าเขาจะต้องโดนจับไปลักษณะแบบเนี้ย
อันนี้หนูไม่ตอบนะคะ นี่ฮะพี่สาวในตีก็ยืนยันว่าไม่ใช่
ทั้งนั้นอะสำนักร่างทรงอะไรไม่ใช่นะป้ายหน้าสำนักยังไม่มีเลย ค่ะ
เขารู้ว่าในตีดูดวงได้ก็มาให้ดูดวงเท่านั้นนะ
คือเปิดประตงประตูเอาโซ่ที่ล็อกกุญแจอะไรเอาออกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
พอเข้าไปเธอก็ปิดนะ ก็พูดออกมาให้คุณครินฟัง
เหมือนกับพูดประมาณว่าคือใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเธอหมายความว่ายังไงกันแน่นะฮะ
ทีนี้เรื่องการดูดวงกับในตีเนี่ยที่เราตรวจสอบมาแล้วสอบถามเนี่ยนะครับ
ค่าครูเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ก็เหมือนอย่างที่พี่ข้างบ้านเขาบอกนะฮะ
แต่ ถ้าใครแบบ จะขอแบบเอาใบสงใบสีเนี่ยนะ
บายสีนี่ตามขนาดแล้วก็จำนวนของบายสีนะครับ
เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันถึงสามพัน บาท อื
ถ้าเคราะห์หนักต้องสะดอกเคราะห์นะ ต้องแก้กรรม
ทีนี้ขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของกรรมแล้ว ก็ไม่บังคับแล้ว
อยู่ที่แต่ละคนจะทำบุญตามกรรมที่มีแล้วจะให้นายตีเนี่ย
ช่วยแก้กรรมแล้วก็สะดอกเคราะห์ให้ในประมาณอย่างนี้นะฮะ
ที่เขาบอกกันมา นี่ด้านในบ้าน นะอ่า อืม ค่ะ
ก็ต้องอย่าไปหลงเชื่อนะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ของพวกนี้นะบางทีไม่เชื่อ